คือเดิมพระมหาภัยวันในอดีตเนี่ย
ท่านบอกว่าท่านจะศึกก็คือสี่ธันวาคม

ทั้งเฟซบุ๊คของตัวของพศไพรวันด้วยอะ
ว่าเอ้าลาศิกขาแล้ว

ลาศิกขาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สิกขัง ปัจจขัง ปัจจขามิ วินยัง วินยัง ปัจจขามิ ปัจจขามิ ข้าพเจ้าบอกลา ข้าพเจ้าบอกลา พระวินัย พระวินัย บัดเดี๋ยวนี้

พิธีลาศิกขาของอดีตพระมหาภัยวันที่วัดสร้อยทองนะครับ

ก็มีพระมหานับพันธ์รองเจ้าวาดวัดสร้อยทอง

ที่ร่วมในการลาศิกขาในครั้งนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็ ถอดจีวรจากการนุ่งห่มจีวรของอดีตพระมหาภัยวันเนี่ย

เดิมมีข่าวว่าจะศึกพรุ่งนี้สี่ธันวาคม
ใช่จริงก็รอติดตามดู
ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ก็กลายว่ามีภาพนี้ออกมา

เพราะว่าเข้าใจว่าสื่อมวลชนเองก็ติดตามข่าวเยอะ
เดี๋ยวมากันแบบโอ้โหเยอะแยะอะไรประมาณอย่างนี้
เตรียมไปทำข่าวแล้วล่ะ ใช่ก็เลยศึกก่อนเลยหนึ่งวัน
ก็คือวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็น
นายไพรวันวรรณบุตรแล้วพวไพรวัน เอาดูนี่ฮะ
นี่คือชุดแรกที่สวมใส่กันเลย เสื้อยืดสีขาว อ๋อนี่นี่ค่ะ
สวมสโรงสีเข้ม อ่ามีผ้าพาดบ่านี่นะฮะ ค่ะ
ใส่นาฬิกา Apple Watch แล้วก็มีรองเท้าแตะสกอร์สีดำ แต่รองเท้า โอ้โห
กราฟิกนี่ก็ทำกราฟิกแบบว่าให้ดูกันเป็นลุคแรกเลยนะคะ
ใช่หลังจากที่ศึกออกมานะคะ นาฬิกานี่ ทิศไพรวัน
บอกว่าญาติโยมถวายไว้ตั้งนานแล้วอืม
พอศึกเลยเอามาใส่ส่วนรองเท้าแตะนี่คู่เดิมนะฮะ
คู่ตอนที่เป็นพระนี่แหละทิศไพรวันบอกว่าศึกแล้วต้องแต่งตัวให้จึ้งหน่อย
จึ้ง อ่านี่นะฮะ
ฮือฮาที่สุดก็คือที่โพสต์เอาไว้แล้วมีคอมเมนต์บอก

ผมโสดนะนี่บอกกันชัดนะฮะว่าเป็นคาราวาสแล้ว
แล้วยิ้มสไตล์ท่านนะ อารมณ์เจาะ ใช่
หลังจากศึกเมื่อเช้าก็คือไปหาคุณแม่
ไปให้กำลังใจแม่ที่ป่วยมะเร็งนะครับ

คือทิศไพรวันเนี่ยบอกว่าความจริงอยากจะกอดแม่นะ
แต่หมอบอกตอนนี้กอดไม่ได้

เพราะว่ามันมีเรื่องของโควิดไง

ก็เลยไปพูดคุยไปให้กำลังใจนะครับ
แล้วก็มีภาพการปรากฏตัวครั้งแรกต่อหน้าสื่อมวลชน
นี่ฮะพวไพรวัน
ไปออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัย

หลังจากศึกมาเรียบร้อยนะครับ
คือทิศไพรวันเนี่ยบอกว่าสบายใจมากขึ้น
เพราะวงการพระเหลืองเนี่ยโอ้โหวุ่นวายเหลือเกิน
รับว่าหมดศรัทธาวงการผ้าเหลือง
แต่ยังศรัทธาในพระพุทธศาสนาเหมือนเดิม

ก็คือเรื่องการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
แล้วก็ต้องการออกมาดูแลแม่ที่ป่วยหนักด้วย

ที่มันมีเรื่องการใช้ อำนาจที่มันเรารู้สึกว่าไม่เป็นธรรม

กับกรณีเรื่องการแต่งตั้ง ท่านเจ้าวาดเรา
แล้วก็ผมเองก็รู้สึกว่า ถึงต่อให้ท่านได้หรือไม่ได้เนี่ย
ในฐานะที่ผมเป็นลูกศิษย์ที่รักครูบาอาจารย์มาก
ผมไม่อยากให้ครูบาอาจารย์ต้องมาเดือดร้อนเพราะผม
ผมก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นผมก็ออกมาเสียดีกว่าแล้วไป
เพราะอยู่ยังไงเดี๋ยวก็ไม่แล้วอยู่ดี
มันก็ไม่แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องมีประเด็นมีอะไร
นำความลำบากใจไปให้พระเด็จพระคุณท่านอีก
ออนุญาตพูดถึงท่านก็คือเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาสุธีเนี่ย
ทำงานเพื่อคณะสงฆ์มานานเป็นพระผู้ใหญ่ที่ดีมากสุขุมรอบคอบ
ศิราจารวัตรดีหมดเราไม่อยากให้ท่านต้องมาถูกรังแก่
ถูกใช้อำนาจอะไรในทางที่ทำให้ท่านต้องคอยลำบากใจเดือดร้อนใจ
เราก็ออกมาดีกว่าเป็นลูกอย่าทำให้พ่อเดือดร้อนแค่รู้สึกยังไง
อันนี้ประเด็นหนึ่งที่สำคัญ
ส่วนประเด็นที่สองก็ตามที่เห็นข่าวเลยก็คือวันนี้ที่จริงแม่ผมเนี่ย เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกมะเร็งฮะ
ซึ่งไม่รู้ว่าหลังผลการผ่าตัดจะเป็นยังไงฮะก็ไหน
ก็เอาท่านจะศึกแล้วก็ออกมาวันนี้เลยให้แม่ได้เห็นเราให้ได้กำลังใจเรา
ก็ไปหาที่โรงพยาบาลที่ที่พูดไว้ว่ากลับไปอยากกอดแม่
ก็ปรากฏว่าวันนี้ก็ไม่ได้กอดฮะเพราะว่าหมอห้ามเพราะหมอเตรียมผ่าตัดและหมอไม่เข้าเข้าใกล้ฮะ
มีระยะห่างเว้นระยะห่างก็อดไปฮะ นี่ฮะคือทิศ

นี่เป็นช่วงที่ไปออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัยนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็มีคำถามว่าหลังจากนี้ไปจะทำอาชีพอะไรล่ะ
คือทิศไพรวันเนี่ยบอกว่าอาชีพใหม่หลังจากศึกนี้นะครับ
เดี๋ยวจะรับรีวิวสินค้าด้วยมีเจ้าของสินค้าติดต่อมาบ้างแล้ว
เดี๋ยวจะมีทีมงานช่วยพิจารณาตัดสินใจ
ส่วนพระมหาสมปองนะครับพระรุ่นพี่ที่วัดสร้อยทอง
ทิศไพรวัลบอกว่ายังไงก็ไม่ทิ้งนะจะมาช่วยเหลือช่วยจัดรายการเหมือนเดิม
พร้อมกับพูดติดตลกว่าตอนนี้พศก็มีหนึ่งเดียวแล้ว
คือพศสมปองนะฮะพศอีกรูปหนึ่งนี่ศึกมาเป็นพวไพรวันแล้ว
ทรัพย์สินที่มีคนเคยบอกว่าโอ้โหนี่เป็นพระเนี่ยมีทรัพย์สินนี่ศึกออกมาสบายเลย
อดีตพระไพรวัลมีทรัพย์สินตั้งสามร้อยกว่าล้านขอยืนยันว่าไม่จริงนะ
ถ้าใครต้องการให้พิสูจน์มาพิสูจน์กันในชั้นศาลได้
อ้าวนี่นะครับ แล้วก็มีภาพของอาหารมื้อแรกหลังศึก
ของทิศไพรวัน โอ้โหอะไรคะเนี่ย
มื้อบ่ายขนมจีนและห่อหมก
นี่นะฮะบอกว่าขนมจีนยามบ่ายก็อร่อยเหมือนกัน
อาจารย์ออสนี่เข้าไปแซวบอกกินเส้นนะ
ทิศไพรวันบอกตั้งแต่ศึกมานี่ลืมพัฒนาหารเพลไปเลย
นี่นะอาจารย์ออสนะครับ เซเลบข่าวเขาคุยกัน
ใช่เขาคุยกันนะ คือ ทิศไพรวันเนี่ยนั่งทานขนมจีนระหว่างทางที่เดินทางไปเพชรบุรีฮะ
คือวันนี้ไปหาหมอปลามือปราบสัมภเวษีที่เพชรชบุรี
ไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องจะมาทำงานด้วยกันเรื่องการช่วยเหลือสังคมอะไรประมาณอย่างนี้

เขาก็ตั้งใจจะไปทำงานด้วยกันนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะ
นี่ไปถึงแล้วนะฮะนี่ ตอนที่ไปเจอกัน
คือหมอปลาเนี่ยพอรู้จะไปก็เตรียมตัวต้อนรับนะคะ

แต่ว่าคนละสถานะสถานภาพ
แต่ตอนนี้คือเป็นคารวาสเหมือนกันแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกหลังจากเปลี่ยนสถานภาพเลย ครับ
เนี่ยค่ะ เป็นภารกิจในช่วงเย็นไปที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรี
และอย่างที่เราเห็นเลยก็คือโผล่กอดกันแบบนี้แหละค่ะ
หมอปลาเองอย่างที่บอกนะคะว่าเตรียมของต้อนรับเป็นอะไรรู้ไหมคะ
สารพระภูมิรูปปั้นกุมารทองรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ค้อน

คือทุกอย่างมีความหมายหมดเลยนะคุณภาคภูมิ

คือเขาบอกว่าอย่างรูปปั้นกุมารทองเนี่ยหมอปลาบอกต้องทุบ

ต้องทุบเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเต็มไปด้วยมารผจญ นะคะส่วน อื้อหือ

บอกว่าต่อไปถ้ามาทำงานกับหมอปลาเตรียมตัวรอหมายสาร

เขาบอกว่าสารพระภูมิคือเหมือนกับว่าต่อไปถ้าทำงานกับเขาเนี่ย

ลักษณะว่าทุบไปเต็มแรงไม่รู้คิดอะไรในใจนะคะ

เนี่ยค่ะคือหมอหมอปลาเองวันนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวไปถามบอกเขาก็บอกว่าโดยส่วนตัว
ก็ไม่ชินกับการเห็นมหาภัยวันสวมชุดคารวาสแบบนี้นะคะ

แต่ก็ยอมรับการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ
หลังจากนี้เนี่ยถ้ามหาภัยวันอยากจะมาทำงานแทนหมอปลา
ไม่แน่เดี๋ยวหมอปลาจะไปบวชแทน

แต่พอมาเป็นคาราวาสเนี่ย
อันนี้บอกก่อนผมไม่ได้คิดว่าทิศจะมาแย่งงานหมอปลาหรอก
หมอปลาจะไปบวชแทนครับ

งานคุณแต่ละประเภทอะ
อายุสั้นฮะ ดูทรงแล้วแต่ละงาน
ไม่สั้น มหาไม่สั้นเลย ไม่สั้น
แต่ก็คือทีนี้ก็คือเป็นกันเองนิดหนึ่งแค่นั้นแหละ

ยังเสียดาย

บวชแน่เจอผมแน่ องค์การศาสนาพุทธสั่นสะเทือนแน่นอน
จริงๆ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอหลวงพ่อปาไปแล้วเดี๋ยวรู้

จากนี้ก็อาจจะได้เห็นดูโอคู่ใหม่นะคุณภาคภูมิ
ส่วนพระมหาสมปองพระรุ่นพี่ที่เคยทำงานร่วมกัน

ห่วงการใช้ชีวิตคารวาสของมหาภัยวันนะ

แต่ก็เชื่อนะคะว่ามหาภัยวันนั้นเก่งและฉลาด
สามารถเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนค่ะ

เส้นทางพระเส้นทาง นักวิชาการอิสระ
เส้นทางของลูกที่จะไปดูแลแม่
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์พระมหา สมปอง ก็ถามถึงเอาลูกผู้ชาย

ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของโยมแม่ค่ะ

เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
ทีแรกเมื่อวานก็มีข่าวว่าท่านจะไม่ศึกแล้ว

เพราะว่าญาติโยมก็ไม่อยากให้ศึกก็มีเยอะ
หลวงพี่ยังไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหม

หลังจากที่ออกกำลังกายกันพอสมควร

อาหารเย็นครั้งแรกมื้อแรก
ของทิศไพรวัน สิบแปดปี ด้วยในรอบสิบแปดปีนะ สิบแปดปีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทานมื้อเย็นเลย ตั้งแต่บวชเนนบวชพระมา นี่ฮะตั้งวงหมูกระทะกันนะครับ

มีหมอปลานั่นทนายโนบิตะ

ฮวไพรวันนี่เสื้อนี่เสื้อสีเขียวนี่นุ่งสโรง
ก็นี่นะฮะวิถีชีวิตใหม่ของพระไพรวัลในอดีต
วันนี้นี่ไล่ไทม์ไลน์ให้ดูเลยนะคะตั้งแต่เช้าตามเป็น

วันแรกวันแรกนะคะเอาไปดูประวัติกันหน่อยนะคะประวัติของทิดไพรวันถ้าย้อนกลับไปเนี่ยชื่อจริงก็คือนายไพรวันวรรณบุตรนะคะชื่อเล่นก็คือชื่อว่าเอกนะคะอดีตฉันก็เพิ่งทราบนะ ชื่อว่าเอก ชื่อเล่นนะ
นะคะปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ย่าง สามสิบ ค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ครอบครัวยากจนค่ะพอเรียนจบชั้นป หก อายุได้สิบสองปีก็เลยบวชเณรที่วัดพิพัฒน์มงคลจังหวัดสุโขทัย
พระมหาไพรวัลเนี่ยเป็นเจ้าของตำแหน่งสามเณรเปรียญธรรมเก้าประโยครูปแรกของจังหวัดสุโขทัย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ สามเณรไพรวัลย์เองสามารถสอบประเรียนธรรมเก้าประโยคซึ่ง
ซึ่งอันนี้เป็นระดับชั้นสูงสุดของการศึกษาแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทยเลยท่านสอบได้ อ่า ใช่ครับ
จากนั้นก็ทำหน้าที่นักเทศเขาเขาเรียกว่าเป็นนักเทศสุดตาสถ้าเป็นภาษาท่านนะนะ
นักเทศสุดป๊าสเป็นคู่หูของพระมหาสมปองนำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา
คุยกับวัยรุ่นจนเป็นที่รู้จักเนี่ยค่ะ แล้วก็ลาศึกขาในวันนี้ ครับ
ก็รวมระยะเวลาสิบแปดปีในการครองผ้าเหลืองค่ะ ครับ